เป็นคลิปความน่ารักจากทางบ้าน

น้องนารินเนี่ยเรียนแบบคุณครู

ระบายเขียนนะ ในจิตกรรมเป็นเป็นเป็นนะคะ ชุบกรณ์นะ ไม่มีเพนด้าเพนด้า
นี่บุกมาก่อนนะนี่ศิลปะนะ บุกมาก่อนศิลปะเป็นได้แล้วให้มุกมันคือศิลปะศิลปะ

ใครเสร็จยกมือขึ้น ใครเสร็จยกมือขึ้นด้วย

เออเนี่ยเขาทำการบ้านด้วยแล้วก็เรียนแบบคุณครูไปด้วย

นารินค่ะน้องนารินตั้งใจเรียนมากจนนอกจากจะจำบทเรียนได้
จำคุณครูสิ่งที่คุณครูทำได้ทุกอย่าง

เด็กผมไม่ได้เป็นอย่างนี้เด็กไม่ค่อยทำการบ้าน

ชอบทำการบ้านมากเลย
มันจะได้ฝึกสมองประลองปัญญาไง
คุณนี่เนอะก็โยนให้ตัวเองเล่นไปเรื่อยเนอะ

เอ้าคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณสิโรรัตน์ใหม่ละเอียดนะคะ

ส่งคลิปน่ารักมาให้เราดูนะคะคลิปนี้
คุณแม่ค่ะและน้องนารินด้วยเตรียมรับเสื้อตลอดข่าว

ขอให้รวยครับคุณสุภาษาราสำหรับเสื้อตัวนี้

เอาเหรอกลัวไม่เห็นหน้ามันบังอะ
ขอบคุณขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ส่งคลิปน่ารักมาให้ดูนะคะ
และถ้าใครอยากได้เสื้อน่ารักสวย